ช่วงนี้การเมืองก็จะร้อนหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้วันพิพากษาคดีจำนำข้าวสองคดีสำคัญค่ะ
เรื่องของความมั่นคงทางทหารตำรวจเขาก็เตรียมไว้หมดแล้วแหละ
บอกว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์ว่าจะบานปลายนะคะ
แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ขอให้มวลชนที่จะให้กำลังใจอยู่ห่างอย่างห่วงก็คือให้อยู่ที่บ้านนั่นแหละ

นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะบอกว่า
ขอร้องมวลชนและกองเชียร์ที่จะมาให้กำลังใจให้อยู่ฟังคำพิพากษาที่บ้าน
เนื่องจากไม่อยากให้เกิดความสุ่มเสี่ยงและเกิดความวุ่นวายจากมือที่สาม
ส่วนตัวทราบถึงความห่วงใยและความเมตตาของพี่น้องประชาชน
รับรู้ถึงความทุกข์ร้อนและความยากลำบากที่ตัวเองประสบอยู่
แต่เห็นว่าการเดินทางมาสารเพื่อให้กำลังใจครั้งนี้
เราจะไม่ได้พบปะเห็นหน้าหรือสื่อสารความรู้สึกถึงกันเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายความมั่นคงได้จัดระเบียบของผู้ที่จะเดินทางมาศาล
ผิดไปจากทุกครั้งจึงขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อันนี้ก็เป็นสารที่ส่งมาจากอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
ผ่านทางการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการดูแลฝ่ายความมั่นคง
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
ก็ไม่ห่วงสถานการณ์พรุ่งนี้จะบานปลาย
แต่ก็มีการเตรียมแผนรองรับสถานการณ์เอาไว้ทุกแผนนะคะ
โดยใช้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ให้อยู่ในพื้นที่ตั้งเชื่อว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ส่วนกระแสข่าวที่มีการจัดเตรียมมวลชนมาจากภาคอีสาน
ก็ไม่น่าจะเป็นความจริงค่ะ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ก็เปิดเผยถึงมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อย
พื้นที่ สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบน
ในวันพรุ่งนี้ก็ได้สั่งการให้ทุกโรงพักติดตามข่าวสารการตัดสินคดีรวมทั้งความเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่
ให้ทุกจังหวัดตั้งจุดตรวจรวมแล้ว สี่สิบ จุด
โดย สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบนนั้นมีมวลชนจำนวนไม่น้อยค่ะ
ที่ไปให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
แต่จากการตรวจสอบพบว่ายังไม่มีการเดินทางไปแบบหมู่คณะ
แล้วก็ไม่มีการเหมารถหรือมีแก่นำพาไป
ขณะเดียวกันนะคะพื้นที่ที่สั่งการดูแลเป็นพิเศษคือจังหวัดขอนแก่น
มีการตั้งจุดตรวจความมั่นคงสามฝ่าย
สั่งการเจ้าหน้าที่เข้าเวรยามไปตรวจที่รอบศาลจังหวัดขอนแก่น
บขสสนามบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงขณะนี้
ตามจุดตรวจรวมถึงสถานที่
สำคัญสำคัญตอนนี้ก็ยังคงปกติดีด้วยค่ะ